คุณผู้ชมช่วงค่ำเมื่อวานค่ะที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะคะ
ไปพบศพอดีตนักการพันโรงของโรงเรียนในพื้นที่

นอนเสียชีวิตอยู่ที่กลางบ้าน
แล้วก็มีร่องรอยของกระสุน
อย่างน้อยคือหกนัดยิงเข้าไป
แล้วทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเป็น
อดีตนักการพันโรงโรงเรียนอายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครไม่เคยทะเลาะกับใคร
ไม่รู้เลยว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยค่ะ
มีร่องรอยถูกยิงเข้าไปในบ้านเห็นไหมคะรอยกระสุนแบบนี้
ทีนี้ตำรวจเลยบอกว่าก็ต้องคุยสอบปากคำกับคนที่อยู่บ้านเดียวกัน
แล้วก็ต้องไปดูว่ามีใครที่มีเรื่องผลประโยชน์อะไรกับผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเฉลียวจันดำอายุเจ็ดสิบหกแล้วนะคะ
เป็นอดีตนักการพันโรงของโรงเรียนในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
สภาพศพคือใส่สโรงพื้นเดียวอะค่ะเสียชีวิตอยู่กลางบ้านเลย
ประตูกระจกหน้าบ้านมีรอยกระสุนปืนหกนัด
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ทั้งประตูกระจกม่านรูกระสุนเจาะทะลุไปหกนัดจริง
มีร่องรอยกระสุนที่ผนังบ้านตรงเตียงที่ผู้ตายนอนด้วย
ส่วนฟูกที่ผู้ตายใช้ปูนอนวันเกิดเหตุคราบเลือดเต็มเลยนะคะ
ญาติก็ดึงออกไปทำความสะอาดแล้ว นางสาวหมวยหลานของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคน ก็มีตัวเธอ มีนายเฉลียวผู้เสียชีวิต
แล้วก็ภรรยาของนายเฉลียวคือนางสมรจันดำอายุเจ็ดสิบ
ก่อนเกิดเหตุตอนค่ำนะคะเธอกับปู่นายเฉลียวมีศักดิ์เป็นปู่อะนะคะ
กับปู่ก็อยู่กับห้องโถงกลางบ้าน มีเตียงมีแคร่อยู่ตรงนั้นอะ
ตอนนั้นประตูปิดนะคะประตูกระจกอันนี้ปิด
แล้วก็ปิดไฟหน้าบ้านด้วยเตรียมจะเข้านอนกันแล้วอะค่ะ
ปกติเนี่ยทุกคืนเธอบอกว่าต้องนวดหลังให้ปู่
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุก็นวดแหละนวดตามปกติ
วดเสร็จเธอลุกไปนั่งเล่นโทรศัพท์ตรงแค่ไม้อยู่ใกล้กับเตียงที่ปู่นอน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งทะลุกระจกมาเฉียวขาเธอด้วยนะคะ
ไปโดนที่ขาปู่ ปู่ก็ลุกขึ้นดู
เธอก็ส่งสัญญาณบอกปู่ว่าอย่าลุกให้หมอบให้หมอบ
แต่ไม่ทันคือปู่ดูแผลที่ขาแล้วลุกขึ้นมาเลยอะค่ะ แล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนร้ายกระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านน่ะ ปู่ก็เลยถูกยิงเสียชีวิตนะคะ ครับ
ตอนนั้นหลานก็บอกว่า
คือต้องรอจนแน่ใจว่าไม่มีปืนยิงเข้ามาอีกอะค่ะ

ส่วนย่าภรรยาของผู้เสียชีวิตน่ะนะคะอาบน้ำอยู่
วิ่งออกมาจากห้องน้ำตอนนั้นคือปู่ไม่ได้สติแล้ว
น้ำลายฟูมปากลิ้นจุกปากแล้ว
กับย่าก็ช่วยกันเรียกไม่ให้ปู่หลับ

ปู่พูดออกมาแค่คำเดียวว่าอืม

คาอ้อมกอดของหลานสาวเลยค่ะ

ปู่อยู่กับหนูอยู่ตรงนี้หัวเราะกับหนูอะ

แล้วทีนี้นัดต่อไปคือรัวเลย
แต่ว่าก่อนที่จะรัวหนูใช้แกนอน
เพราะว่าไม่นั้นถ้าเราลุกขึ้นมันก็จะโดนอะไรอย่างนี้

หนูก็ไม่รู้ว่าไอ้ตรงไหนมันโดนจุดตรงไหน
แต่ตอนนั้นคือไม่นึกว่าแกจะโดนลูกกระสุน
เพราะว่านึกว่าจะโดนเศษแก้วที่ท้องกับที่หน้าอก
ย่าก็ให้เช็ดตัวเช็ดหน้าอะไรให้
เผื่อแกจะช็อกหรือเป็นลมอะไรอย่างนี้

แกคง ใช่ยิงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เช็ดไปปู่ก็เริ่มแบบลิ้นเริ่มออก
น้ำลายเริ่มแบบฟูมแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วย่าก็แบบมาประคองย่าปู่อย่างนี้
ทำแบบนี้มันเกินที่จะคิดเลยว่าเป็นใคร

หนูไม่รู้ว่าปู่หนูไปทำอะไรให้ใคร
เพราะเขาไม่เคยยุ่งอะไรใคร

แม้แต่หนูหนูยังรักปู่เลย

เขาเป็นชีวิตเดือนหนึ่งด้วยอะ
คุณมันมันไม่ใช่คนอะ

ภรรยาของผู้ตายเชื่อว่าคนร้ายต้องมาดูลาดเหลาก่อนแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนที่สามียังไม่ได้ปิดม่านเนี่ย
คือตอนกลางคืนนะฮะ

เธอก็ไม่รู้แต่ยืนยันว่าสามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่ามือยิงอาจเป็นเพื่อนบ้านที่ติดกันนั้น

เพราะถึงจะมีปัญหากันแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นทะเลาะกันร้ายแรง
มีเพียงก่อนหน้านี้สามีเคยบ่นเรื่องไก่ชนที่อีกฝ่ายไม่ดูแล
ปล่อยให้ไปคุ้ยเขียร่องน้ำแล้วก็พืชสวนครัวที่ปลูกเอาไว้
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรง
ก็ทำให้เอาตังค์มั่งไม่เอา
คนโตของผู้ตายนะครับชื่อว่านายสมานอายุสี่สิบเจ็ดปี
นี่ครับท่านผู้ชมครับ บอกว่า ประเด็นที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยว่า
ถ้าเกิดว่าพ่อของเขาตายเนี่ยใครจะได้รับผลประโยชน์นะฮะก็
คงเป็นผลประโยชน์ต่างที่ผู้ตายเขามีอยู่เนี่ยนะฮะ
นายสมานบอกว่าประเด็นนี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะฮะ
เพราะว่าพ่อกับแม่เลี้ยงลูกมาสี่คนตอนนี้ เรียนจบทำงานมีบ้าน
มีที่ดินของตัวเองทุกคนเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไร
ที่ลูกต้องมาฆ่าพ่อเพื่อเอาเงินนะฮะนี่ลูกชายคนโตยืนยันนะครับ
ส่วนนายสุพัฒน์จันดำอายุสามสิบแปดเป็นลูกชายคนเล็ก
บอกว่าทำใจไม่ได้ที่เสียพ่อไปแบบไม่ทันตั้งตัว
เมื่ออาทิตย์ก่อนกลับมาที่บ้าน พ่อยังทำขนมให้กินอยู่เลย
จะมีปัญหาเรื่องทรัพย์สมบัติไม่มี
ไม่มีไม่มีครับเพราะเหมือนว่าเหมือนบ้านเนี่ยทำเนี่ย
ก็เพราะผมมีมีบ้านผมก็มีบ้านอยู่อยู่เมืองนนท์ก็มีมีบ้านมีบ้านอยู่
ทุกคนเนี่ยน้องมีทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ไม่จำเป็นต้องมาแย่งกัน
ทุกคนต่างมีทรัพย์สินของตัวเองมีครอบครัวของตัวเอง
เกิดไม่มีพ่อแม่เราก็ให้ใครก็ได้ ใครจะอยู่ก็ได้

ถูกไหม ทีมข่าวของ
เราก็ไปหาเพื่อนบ้านของนายเฉลียวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

อยากจะรู้ว่าเขาเห็นอะไรบ้างไหมช่วงก่อนเกิดเหตุ
ปิดเงียบแบบนี้ไม่มีคนอยู่ค่ะ
ก็เดินดูรอบก็ไม่มีคนจริง
ก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่หลังถัดไปนะคะ
นางสร้อยแก้วจันวิเศษอายุเจ็ดสิบ
บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
บ้านที่อยู่ติดกันกับบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งจริงแล้วทั้งสองบ้านเขาก็คุยกันดีตามปกติ

ทำปลาทำอะไรเวลาเขาได้ปลามาก็ไปทอดแหอะไรอย่างนี้
พอได้ปลามาเขาก็จ้างตำปลา
ตาคนที่เสียแกเขาทำหมดแล้ว
ไม่มีที่ว่าเขาจะทะเลาะกันอะไร มัน แล้วอย่าง แล้วบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยล่ะที่ที่เลี้ยงไก่อะเขาเคยทะเลาะกันไหม ทะเลาะบ้านเขาบ้านเขาอะเนอะ ไม่มีไม่เคยได้ยิน และไม่เคยเห็นด้วยว่าเขาทะเลาะกันถ้าเขาอยู่เขาก็คุยกันดีๆอย่างนี้
แต่ประเด็นคือเพื่อนบ้านคนนี้หายไปไหน

ก็บอกว่าก็ต้องเชิญตัวเพื่อนบ้านที่เลี้ยงไก่ชนไปสอบปากคำ
เพราะว่าหายออกไปจากบ้านหลังเกิดเหตุมันมีพิรุษ
แต่ว่าก็ไม่อยู่บ้านแล้วไงก็ต้องเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
แล้วก็เรียกมาคุยสพทะเลน้อยบอกว่าคุยแล้ว
แล้วก็ปล่อยตัวไปเพราะว่าไม่ได้มีอะไรที่จะแบบไปควบคุมตัวเขาดำเนินคดีเขาอะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวอะนะคะแต่ตรวจสอบไปก็ผู้ตายไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับใครเลยนะคะ
ก็ต้องสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทั้งคนที่อยู่ในบ้านทั้งคนใกล้ชิดทุกอย่างให้หมด
ศพของนายเฉลียวก็ส่งไปชนะสูตรนะคะก็ต้องรอญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ต้องหาตัวคนก่อเหตุกันต่อ อ่าก็เชื่อว่าตำรวจก็คงต้องไล่หาหลักฐานในระแวกแถวนั้นนั่นแหละ